เรื่องของการค้าขายถูกไหมคุณผู้ชมส่งขึ้นมาหลายข้อความนะคะ
ก็เลยอยากจะให้ดูพ่อค้าคนนี้เขาหน่อย
เขาเนี่ยนะชงกาแฟโบราณขายริมทาง
แต่มีเทคนิคในการเรียกลูกค้าน่าสนใจมากค่ะ
ไม่ใช่ง้อป่ามา ตามหารจนาแต่อย่างใด อ้าว แต่
แต่นี่คือพ่อค้าขายกาแฟโบราณอยู่ริมถนนสายสระบุรี
ปากบางหมู่หนึ่งตำบลท่าช้างอำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรี
นี่ขับผ่านตรงนี้เหยียบเบรกเอี๊ยดเลยนะ
สะดุดตาถูกต้อง
อยากจะขายอยากจะซื้อกันสิเพราะอะไรคะ

เงาะป่าออกมาร่ายรำเรียกลูกค้าแบบนี้
ลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็ต้องขอแวะจอดนิดนึง
เขาขายแบบง่ายอยู่ริมทางเป็นรถเข็นแบบนี้นะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ดึงดูดนอกจากการแต่งตัวเป็นเงาะป่าแล้ว
ยังมีการเปิดเปิดเพลง
เปิดเพลงแบบใส่ลำโพงเครื่องขยายเสียงดังด้วยเลยนะคะ
นี่ค่ะลูกค้าก็เลยแวะเวียนมาซื้อหากันค่ะ

อยู่ที่บริเวณบ้านเลขที่ สิบเก้าทับหนึ่งศูนย์หก หมู่สี่ ตำบลพระยาทศ
อำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีนะคะ

เขาเป็นลักษณะรถที่ขับขี่ไปได้ถูกไหม

ติดป้ายที่รถด้วยเขียนว่า
ลอนบางระจันกาแฟโบราณ
เหมือนกับมียี่ห้อมีแบรนด์
ขายมานานนะจนถึงวันนี้ก็สิบห้าปีแล้วค่ะ

เขาบอกว่าเมื่อก่อนนะแต่งตัวก็คือแต่งธรรมดาน่ะ

แต่พอโควิดระบาดมาเนี่ยมันก็ซบเศร้าใช่ไหม
แต่พี่เขาก็เลยคิดกลยุทธ์ขึ้นมาต้องทำยังไง
ต้องเปลี่ยนแปลงต้องปรับโฉมยังไง
ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าจะต้องแต่งตัวเป็นนักรบบางระจันทร์
เขาแต่งตัวเป็นนายจันหนวดเขี้ยวอะค่ะ
สะพายดาบเอาไว้ด้านหลัง

ตอนนั้นยอดขายดีมากเลยนะ
แต่พอแต่งเป็นในจนวดเขี้ยวนานวันนานวันเริ่มเบื่อ

ก็เลยได้ชุดเงาะป่านี่แหละมาใส่
ลูกค้าเองก็เลยติดอกติดใจทั้งรสชาติของเครื่องดื่ม

พูดถึงเมนูของเขาหน่อยเขาขายหลายอย่างนะ
กาแฟโบราณก็มีชาดำนมเย็นชามะนาวชาเขียวโอเลี้ยงน้ำบ๊วย

แต่ถ้าใครชอบแบบใส่ถุงใส่ถุงสามสิบบาทหรือเอาแบบถือสะดวกเก๋ด้วยก็ใส่แก้วโอ่งราคาสามสิบบาทค่ะ

เห็นร้านอย่างนี้นะลูกค้ามารอซื้อกันเพียบเลยอะค่ะ
แล้วบางคนไม่ได้แค่จะแบบขอซื้อเครื่องดื่ม
พ่อค้าเต้นให้ดูหน่อยได้ไหม

จัดให้ค่ะก็เลยถูกอกถูกใจลูกค้าเป็นพิเศษเนาะ
เพราะฉะนั้นเราก็ฝากประชาสัมพันธ์แล้วกัน
ใครผ่านไปผ่านมาแถวถนนสายสระบุรีปากบางก็ลองไปแวะเวียนพูดคุยกับคุณลุงเขาหน่อย
ไปเต้นไปรำไปถ่ายรูปเซลฟี่กันได้แล้วก็อุดหนุนเครื่องดื่มเย็นๆชื่นใจกันจ้า
เห็นบอกว่าพอแต่งตัวเป็นเงาะป่าเนี่ยขายดีนะ
มีคนมาเตรียมจะแข่งเลยนะ
เออร้านนี้ง้อป่าอีกร้านหนึ่งเงาะโรงเรียน

หวานร้อนร่อนกรอบกรอบอร่อย